ผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำเรื่องราวของคุณตาทองใบได้ไหมฮะ
คุณตาทองใบเนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ดถูกทำร้ายแล้วไปเจอศพนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่เถียงนาของแกเนี่ยเมื่อสิบหกมกราคมที่ผ่านมา
ที่ว่าเพื่อนตามหาอยู่ตรงจุดพบศพสองวันแล้วก็ไม่เจอใช่ไหมคะ
คนนั้นไปเทียวไปเทียวมาก็ไม่เจอศพคนนี้มายืมรถจักรยานยนต์
คนนั้นเจอที่เถียงนาแล้วก็เห็นหายไป
วันนั้นยังยังถามกันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงใครฆ่าตาทองใบ
นี่จำได้ไหมฮะข่าวนี้ จนเขาไปบอกกำนันบอกผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ค่ะ เออ
นำชุมชนมาถึงแป๊บเดียวเอ้านี่ไงศพอยู่นี่ไง

บางคนบอกมาดูตั้งหลายรอบเห็นแกหายไปไม่เจอนี่ฮะ
แกเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะ ในสภาพถูกทุบศีรษะนะครับ
แล้วก็นอนหนุนหมอนขิดนะฮะ หมอนผ้าไทยหมอนขิดอะนะฮะ
นี่เสียชีวิตตรงนี้นะครับสิบหกมกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ที่ทำร้ายคุณตาทองใบพรมศิลาวัยเจ็ดสิบสองปีจนเสียชีวิต
นี่เสื้อลายลายนู่นฮะ ที่ตำรวจเอาตัวมานะฮะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้
เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ

ญาติพี่น้องชาวบ้านเขาก็พอรู้ว่าได้ตัวคนร้ายแล้วนี่เขาก็โกรธแค้นนะครับ
จะเข้าไปเอาเรื่องนะฮะนี่คุณบอมอภิวัตต้องไปช่วยกันด้วย
ตำรวจก็ต้องมาช่วยกันกันนะฮะ คือตามสิทธิ์
คือไม่ใช่ว่าเขาไปปกป้องอะไรผู้ต้องหาหรอก เดี๋ยวคนที่ไปทำร้ายผู้ต้องหา
เกิดตามสิทธิ์เขาจะฟ้องอะไรขึ้นมาจะมีคดีซ้อนคดีขึ้นมาอีก
นี่ฮะชาวบ้านในพื้นที่นะครับ โอ้โหสพปทุมรัฐนะครับ
คนที่ก่อเหตุนะฮะที่สพปทุมรัฐคุมตัวได้ชื่อนายวิสันนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เถียงนาที่เจอศพของคุณตาทองใบ ชาวบ้านก็มาดูการทำแผนกันเยอะเลยนะครับ
พร้อมกับตะโกนสาบแช่ง ด้วยความโกรธแค้น นายวิสันไม่พูดอะไรเลยนะครับ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีญาติญาติของคุณตาทองใบมาดูหน้าผู้ต้องหาด้วย
แล้วจะขอคุยกับผู้ต้องหา นี่เห็นไหมฮะ
พร้อมกับบอกเจ้าหน้าที่บอกให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไปเลยนะ
เขากลัวผู้ต้องหาจะได้รับการปล่อยตัวออกมานะครับเดี๋ยวจะมาก่อเหตุทำร้ายครอบครัวเขาอีก
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยเคยขู่ว่าจะฆ่ายกครัวครอบครัวของคุณตาทองใบ

นี่ผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้นะฮะ ให้เปิดกระจกถามกันได้ไหมจ้า ขออนุญาตขอถามนะครับ ถามถามได้ไหมว่าจ้าฝากซื้อเลยนะคะฝากเนี่ยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าถ้าเขาออกมาเขาปล่อยมาไว้เดี๋ยวจ้าใน
พอรู้ตัวผู้ต้องหาแล้วเขาก็มาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูทรภาคสี่
บอกว่าตำรวจใช้เวลาสืบสวนคดีนี้พอสมควร
สามารถหาหลักฐานและเอาผิดกับคนก่อเหตุได้ในข้อหาฆ่าผู้อื่นนะครับ
โดยพบว่านายวิสันผู้ต้องหาเนี่ยมีปัญหากับคุณตาทองใบผู้ตายมาหลายครั้ง
ก่อนจะคุมตัวมาทำแผนในวันนี้เนี่ยนะฮะผู้ต้องหาเองก็ รับสารภาพนะครับ
ตำรวจสอบสวนอยู่หลายรอบนะฮะจนสุดท้ายยอมรับสารภาพ
แล้วก็จำนวนด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย มีอาวุธที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ที่ตกอยู่ที่เถียงนา นายวิสันสารภาพว่าก่อเหตุจริง
โดยใช้ด้ามจอบเนี่ยทุบศีรษะของคุณตาทองใบหลายครั้ง
จำนวนด้วยหลักฐาน ตอนนั้นเนี่ยคุณตาทองใบแกนอนอยู่ที่เปรย์นะครับ
พอทุบศีรษะคุณตาทองใบจนเสียชีวิตแล้วก็เอาจอบเนี่ยไปซ่อน
แล้วก็หนีกลับไปบ้านตัวเอง ซึ่งอยู่ห่างจากเถียงนาคุณตาเนี่ย
ไม่เท่าไหร่เองใกล้กันนิดเดียวนะฮะแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่เถียงนา
จากการสอบปากคำทำให้พบว่าผู้ต้องหามีอาการคล้ายกับ
มีอาการป่วยทางจิตประสาทด้วยนะครับลักษณะประสาทหลอนนะฮะตำรวจบอก
ผู้ต้องหาชอบได้ยินเสียงแว่ว ผู้ต้องหาอ้างว่าวันเกิดเหตุ
คุณตาทองใบผู้ตายมาด่าทอก่อนมาพูดจารักษณะเหยียดหยามส่อเสียด
ทำให้โมโหบันดาลโทษะก็เลยทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณตาทองใบด้วยนะฮะเพราะคุณตาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว

ของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับหลังจากทำแผนเสร็จนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา ไปคุยกับน้องสาวของคุณตาทองใบนะฮะ
บอกว่าดีใจนะครับที่ตำรวจเนี่ยจับคนก่อเหตุได้
ส่วนตัวก็ยังสงสัยอยู่ว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนะ
คือสงสัยตั้งนานแล้วเพราะว่านาของผู้ต้องหาอยู่ติดกับนาของคุณตาทองใบ
แล้วที่ผ่านมาเคยได้ยินว่าผู้ต้องหากับคุณตาทองใบมีปัญหากันเรื่องที่นามาตลอด
อย่างเช่นการขุดดิน แล้วดินของฝั่งคุณตาทองใบเนี่ยไปตกไปใส่ที่นาของผู้ต้องหา
แค่นี้ก็ไม่พอใจแล้ว อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ถึงที่สุดนะฮะ
เพราะยังกังวลเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวคนอื่น คนอื่นในครอบครัวคุณตาทองใบนะฮะ
เนื่องจากผู้ต้องหาเคยขู่ฆ่าล้างครัว ฆ่าล้างโคตรนะครับ
แล้วส่วนตัวก็ไม่เชื่อว่านายวิสันจะป่วยทางจิตนะเพราะที่ผ่านมาก็เห็นทำการทำงานได้ตามปกติ
น้องสาวของคุณตาทองใบบอกว่า
ถ้าจะมีภาพพี่ชายก็มีภาพตอนที่พี่ชายเนี่ยยังบวชอยู่
เป็นรูปเดียวที่ครอบครัวพอจะมีหลงเหลืออยู่

ภรรยาของนายพุทธาอันเสนาซึ่งเป็นน้องเขยของคุณตาทองใบนะครับ
ก็คือนางเสาวัยห้าสิบแปดปี
บอกว่าตอนนี้ก็โล่งใจเพราะจับผู้ต้องหาตัวจริงได้แล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเนี่ยมาสงสัยสามีของเธอหมดเลย
ที่เป็นน้องเขยของผู้ตาย
ตั้งแต่เกิดเรื่องคนในหมู่บ้านก็สงสัย

อันนี้ลองฟังเธอหน่อยนะฮะ ฉันถูกเมื่อบ้านลูกฉันสามคนขึ้นจากงานจักสิโดนไล่ออก
ยืมจักรยานยนต์หรือว่าเดินมาหาคุณตา
ก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิตเนี่ยมันสามสี่คนนะฮะก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยกันหมด
ตกลงผู้ต้องหาตัวจริงเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นนายวิสันที่อยู่นาติดติดกันนะครับ
พ่อของนายวิสันบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ว่าลูกชายจะก่อเหตุ เพราะว่าพ่อก็อยู่กับลูกตลอดเวลาไม่คลาดสายตาเลยนะ
มีแค่ตอนไปทำบุญที่วัดเท่านั้นแหละที่ไม่ได้อยู่กับลูก
ถ้าลูกชายก่อเหตุจริงก็ต้องขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย นะ
ยังไงก็ให้ลูกชายเนี่ยติดคุกถูกดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไป
อย่าถึงขั้นมาโกรธมาเกลียดกันทั้งครอบครัวเลย
ตัวของคุณตาทองใบกับนายวิสันลูกชายปกติ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะ
เป็นเพื่อนที่มีที่นาติดกันนี่แหละ
นายประเทืองเนี่ยบอกว่าลูกชายมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
ตั้งแต่เมื่อตุลาคมปีที่แล้วนะฮะพาไปหาหมอมาแล้วก็รับยามากินเพื่อรักษาตัว
มีอีกคนนึงที่ตอนนั้นก็ตกอยู่ในข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกันนะครับ
คือนายอำนาจอายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
ก็เรียกไปสอบปากคำอยู่หลายครั้ง
วันนี้เขาบอกกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเขาเนี่ยยืนยันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาบริสุทธิ์ไม่ได้ก่อเหตุ
ที่ใครคนอื่นเนี่ยสงสัย ที่ผ่านมาได้รับผลกระทบในการใช้ชีวิตมาก
อยากให้สังคมแล้วก็ทุกคนเนี่ยเข้าใจเขาด้วยว่าเขาไม่ได้ทำร้ายคุณตาทองใบ
อีกคนนึงที่ สายตาก็จับจ้องไปเหมือนกันคือนายสวัยนะฮะ
ซึ่งเมียของนายสวัยเนี่ยบอกว่าดีใจมากเหมือนกันที่จับผู้ต้องหาได้
หลังจากสามีตกเป็นจำเลยของสังคม
ตั้งแต่เกิดเหตุนี่สามีนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ตอนนี้ก็สบายใจแล้ว คือนายสวัยเป็นคนที่มาเจอศพเป็นคนที่เล่าให้ฟังอะว่าเดินหาสองวันแล้วก็ไม่เจอ
เห็นคุณตาทองใบหายไปพยายามมาหาแล้วหาอีกยังไงก็ไม่เจอ
จนวันที่เจอศพไปบอกกำนันบอกผู้ใหญ่ดีกว่าเข้ามาทีเดียวเจอเลย คนก็เลยยิ่งสงสัย ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เห็นจริงตอนนั้นฮะ